บ้านนี้นะคะต้องบอกว่าน่ารักน่าชัง
แล้วก็ตอนนี้เปิดเทอมกันแล้วนะคะ

โดยเฉพาะน้องออร์เกรสค่ะลูกสาวคนเล็กค่ะ

จะเป็นยังไงบ้างมันต้องห่วงขนาดไหน
เวลาไปโรงเรียนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ยังไงคะ ปิดแมสตลอดเวลาปะคะ ปิดแมส ใช่ ต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ตอน ตอนจะจับสกปรก ใช่ แล้วถ้าหนูทำแมสขาดทำยังไงดีคะ ไปขอใคร
ไปขอแม่ ขอแม่

เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเนาะพี่แจ๊คดีมากเลย

แล้วคลิปนี้คุณผู้ชมคุณแม่จูนเขาเป็นคนถ่ายไปนะคะแล้วก็สัมภาษณ์เองเลยค่ะ
พ่อแม่หลายบ้านเนี่ยเอาไปฝึกกับลูกได้เลยนะคะ
บอกนิดนึงนะคะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของน้องออเกรสค่ะ

เห็นได้ชัดนะคะว่าโตขึ้นมากนะคะเอาง่ายเลยนิ่งขึ้นคุณผู้ชมนะคะ
เรื่องความแสบความซ่าเนี่ยนะคะก็ตามวัยเลยเนาะ
เอาเป็นว่านะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเลยค่ะ
พรุ่งนี้วันจันทร์เนาะคือผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
หลังจากที่เขาเปิดโรงเรียนนะคะก็ยังไม่ไว้วางใจคุณผู้ชม
ก็ต้องตั้งกาดกันนะคะก็ต้องดูแลบ้านใครลูกใครนะคะ

บอกไว้เป็นประจำทำให้เด็กเป็นนิสัย
เชื่อว่าน้องหนูน่าจะเข้าใจแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ